ท่านผู้ชมครับที่ระนองนะฮะมีเด็กหญิงชาวเมียนมาคนหนึ่งอายุเพิ่งสิบเอ็ดเดือนนะครับ
นอนคว่ำหน้าอยู่ริมถนนแล้วมีชาวบ้านไปเจอ
ปรากฏว่าเป็นเด็กที่เพิ่งถูกลักพาตัวออกมานะฮะ
คือไปเจอในสภาพแบบถลอกปอกเปลือกหมดเลยนะครับ
อย่าร้องอย่าร้องมีเลือดตรงไหนบ้างอ๋อจมูก แล้วก็เท้า อืมโชคดีโชคดีโชคดี ไม่ร้อง ผู้หญิงค่ะ มามามา โอ้โหดูสิ แล้วแบบพบค่ำแล้วด้วยเห็นไห
แล้วถนนเนี่ยเป็นจังหวะทางโค้งพอดีเลยนะถนนใหญ่ด้วยนะ ค่ะ
ถ้าไม่มาเจอซะก่อนนี่โอ้โหจะถูกรถทับตายเอานะ

เด็กผู้หญิงนะฮะน้องมิแง่นะครับ
คนที่มาเจอก็เป็นสองพี่น้องชาวเมียนมาเหมือนกันนะ
เด็กก็ชาวเมียนมานะครับที่จังหวัดระนองนะครับทุกผู้ชมครับ
เด็กก็ตกใจร้องไห้นะครับ
มีรอยถลอกอยู่ที่จมูกนะที่เข่าด้วยที่หลังเท้าด้วย
ถูกคนเอามาทิ้งไว้ริมทาง
คาดว่าคนที่เอามาทิ้งเนี่ยน่าจะทิ้งที่พงหญ้าข้างทาง
น้องอาจจะคลานขึ้นมาเรื่อยแล้วมาถึงไหลทางพอดี
ถนนเพชรเกษมนะครับกิโลเมตรที่หกร้อยสองนะฮะ
ทางขึ้นเขาน้ำตกปุญญาบาลที่ตำบลบางนอนอำเภอเมืองจังหวัดระนอง
แล้วมีคนมาเจอซะก่อนไม่อย่างนั้นเนี่ยโอ้โหทางโค้งอย่างนี้นะ
รถมาแล้วเห็นไม่ทันนี่หลบไม่ทันยุ่งนะครับ
โชคดีมากนะฮะแถวนี้รถบรรทุกเยอะด้วยนะครับ
ท่านผู้ชมครับเหตุการณ์นี้เนี่ย หลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ย
มันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นก่อนนะครับก็คือสิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบนาทีเมื่อวานนี้นะฮะ
ช่วงเย็นเย็นตำรวจได้รับแจ้งจาก ชาวเมียนมานะครับ
ว่ามีลูกหลานของเขาเนี่ยหายไปนะครับโดยมีคนไทยคนหนึ่งเป็นผู้ชายนะ
มาอุ้มน้องมิแห่ที่ตอนนั้นใส่ชุดแบบที่ไปเจอเลย
อุ้มไปจากตากับยายนะครับ บอกว่าจะพาไปกินขนม
ไม่ทราบแผ่นป้ายทะเบียนขี่หนีออกไปจากบ้านเลย
บ้านอยู่ที่ตำบลปากน้ำอำเภอเมืองจังหวัดระนอง
ขี่มุ่งหน้ามาทางอำเภอเมือง เขาก็โทรแจ้งตำรวจกัน
ตำรวจก็วิทยุตามสกัดนะฮะซึ่งแจ้งผ่านสายตรงสายตรวจ
ให้ช่วยกันติดตามรถจักรยานยนต์ที่พาเด็กมา
นาทีนี่น้องผู้หญิงคนนี้ พลเมืองดีนี่ก็โทรมาแจ้ง
อยู่ห่างจากบ้านของเด็กสิบห้ากิโลเมตร
พอตำรวจมาตรวจสอบมาถึงนี่ก็พบว่าเอ้าเป็นน้องมิแง่จริง
เด็กหญิงวัยสิบเอ็ดเดือนที่ถูกคนร้ายเนี่ยอุ้มมาจากบ้านจริง
ทีแรกทำเป็นแบบไปเล่นกับเด็กบอกเดี๋ยวจะพาไปกินขนม
แล้วอุ้มขึ้นมอเตอร์ไซค์เลยขี่หนีออกมาเลย
หญิงสาวพลเมืองดีบอกว่าขี่จักรยานยนต์มานะครับ
เห็นเด็กเนี่ยนอนคว่ำหน้าอยู่ริมถนน
แบบไม่รู้สึกตัวเลยนะไม่ไหวติงเลยนะอยู่ไหลทางด้วย
แต่ก็เอกใจวนรถกลับมาดูนะ
แล้วก็จอดรถลงไปดูเอ้าเด็กยังมีชีวิตอยู่
พออุ้มขึ้นมาเนี่ยแบบส่งเสียงร้องแบบไม่หยุดเลย
โอ้โหต้องขอบคุณจริงที่เขาวนรถกลับมาดู นี่ฮะพอญาติ ใช่ค่ะ
นะครับไปตรวจร่างกายก่อนนะครับแม่ยายนะตาด้วยเพื่อนบ้านด้วย ก็มารออยู่ที่โรงพยาบาล
บาล โอ้โหเห็นไหมฮะ เขาก็ขอบคุณพลเมืองดีที่มาช่วยเหลือกัน นะแพทย์ตรวจร่างกายแล้วเด็ก อาการปก
กติดีนะครับทุกผู้ชมครับ คือดูแล้วไม่ได้หล่นลงมาจากรถจักรยานยนต์นะครับคาดว่าคนร้ายเนี่ยกลัวความผิดก็เลย
อุ้มน้องเนี่ยมาวางทิ้งไว้ที่ริมถนน นะแล้วก็หลบหนีไป อ่านี่ฮะสภ.ปากน้ำระนองบอกว่ารู้ตัวแล้วนะครับ
ว่าเป็นใครนะครับกำลังติดตามตัวมาดำเนินคดีอยู่นะครับ และล่าสุดครับท่านผู้ชมครับ
ตำรวจจับได้แล้วครับ ในไก่อายุสามสิบแปดปี ชื่อจริงชื่อนายอดิศักดิ์นะฮะ
หลบอยู่ที่วัดวัดหนึ่งในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดระนองนี่แหละ
พร้อมกับจักรยานยนต์ที่พาเด็กขี่หนีมาจากบ้าน นี่ฮะเดี๋ยวกำลังขยายผลอยู่
กำลังสอบปากคำอยู่ว่าทำไปทำไม อ่าแล้วก่อเหตุเพราะอะไร อืม ค่ะ
นี่อยู่ดีทำเป็นแบบมาเล่นกับเด็กบอกตากับยายเด็กบอกเดี๋ยวจะพาไปกินขนม
แล้วอุ้มขึ้นรถจักรยานยนต์คันนี้แล้วขี่หนีเลย นี่แล้วมันปล่อยทิ้งไว้ตรงนี้นี่เห็นไหม โอ้โห ค่ะ
พอรู้ว่าเขาไล่ตาม โอ้โหแต่ แต่ญาติผู้ใหญ่ พ่อแม่ผู้ปกครองปู่ย่าตายายต้องระวังกันหน่อยนะฮะ
ใช่ค่ะ ใครจะมาเล่นกับลูกกับหลานเราแบบนี้ไม่ได้อยู่ดีมันอุ้มไปเลยนะฮะ